คุณผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดู

เขามีโครงการที่มีไอเดียแปลก

แต่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูตำรวจเลี้ยงแกะ
แล้วก็ดึงเด็กเข้าโรงพัก

ตกใจอยู่ดีเป็นอะไรขึ้นมา

เด็กในตำบลลงขอดนะครับ

ก็สนุกสนานแล้วครับกับการให้อาหารแกะ
บริเวณหน้าสถานีตำรวจลงคอน

ได้เปิดฟาร์มแกะตามโครงการ

มาศึกษาความเป็นอยู่และความน่ารักของแกะ
อืมตกลงแกะไหม
แก นี่แหละครับ

เขาที่เขียวขจีน่าจะพัฒนาให้ได้ประโยชน์มากกว่านี้

ดังนั้นจึงคิดโครงการสร้างฟาร์มแกะเอาไว้หน้าโรงพักมันซะเลย
เพื่อเป็นการดึงเด็กเข้ามาเที่ยวชมในโรงพัก

พาเข้าโรงพักมาดูความน่ารักของแกะนี่แหละครับ
แล้วก็สร้างความเป็นกันเองแล้วก็คุ้นเคยให้กับเด็ก
รวมไปถึงผู้ปกครองในพื้นที่ได้ใกล้ชิดกับตำรวจมากขึ้น
หากมีการประสานงานหรือว่าขอความร่วมมือใด

ใช้ชื่อว่าโครงการตำรวจเลี้ยงแกะ

มักจะกลัวตำรวจนะครับ กลัวสถานีตำรวจไม่กล้าเข้าโรงพัก นะครับ
เราก็เลยใช้สร้างสิ่งจูงใจเพื่อให้เด็กดึงเด็กเข้าโรงพักนะครับ
โดยทำการเลี้ยงแกะ จำนวน แปด ตัวนะครับ ที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจ
ซึ่งบริเวณนี้มีทิวทัศน์ที่สวยงาม
เป็นไงล่ะเป็นโครงการดีให้เด็กใกล้ชิดกับคุณตำรวจ

พอเจอตำรวจจะได้ไม่ร้องไห้ไม่กลัว
ผู้ปกครองบางทีก็ชอบไปคูเด็กไงดื้อเหรอเดี๋ยวพาส่งตำรวจเลยนะ
ใช่จริงตำรวจเขาจับแต่ผู้ร้ายนะเด็ก
แต่ถ้าเด็กเขาไม่ดื้อไม่สนนะตำรวจเขาก็ไม่ทำอะไรแล้วเขาดูแลดี

ครับนี่แหละตำรวจเลี้ยง
แกะพาเด็กเข้าโรงพักตามชื่อเลย เข้าใจที่คุณบอกเลย เออตอนแรกก็งงนะเออตำรวจเลี้ยงแกะเชื่อได้หรือเปล่า เออนะเป็นเรื่องราว
น่ารักของโครงการดีของพี่ตำรวจแล้วก็ได้เห็นความน่ารักของแกะด้วย